สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในและก็ต่างประเทศ
ที่จะทำให้ไม่พลาดข่าวสำคัญของวันในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีได้
ผลเอกประวิตรวงสุวรรณในวันนี้ก็ได้กล่าวถึงการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ว่ารายชื่อทั้งหมดได้ถูกส่งไปยังทุกจังหวัดเพื่อให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ดำเนินการปราบปราม
ซึ่งมาตรการการปราบปรามผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัด
ตามคำสั่งของคสชนั้นเริ่มปฏิบัติการมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
จนถึงขนาดนี้ก็เข้าสู่ช่วงของการจู่โจมตรวจค้นกวาดล้าง
เป้าหมายที่ได้วางเอาไว้และต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน หก เดือน
ล่าสุดครับทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองได้สนที่กำลังบุกเข้าตรวจค้นบ้านผู้มีอิทธิพล
ในจังหวัดนครปฐมหลังจากได้รับการร้องเรียนเข้ามามาก
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
กำลังทหารและตำรวจรวมกว่า สี่ร้อย นาย บุกเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ตามคำสั่งคอสชในการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
การตรวจค้นเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา
เจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังปิดล้อมตรวจค้นพร้อมกัน แปด จุด
จุดที่หนึ่งคือบ้านของนายพยาวเนี้ยแก้ว อดีตนายกอบจนครปฐม
จุดที่สองบ้านของนายวิชาญพรหมเอียดฉายาเอดำคนสนิทนักการเมืองใหญ่รายหนึ่งในจังหวัดนครปฐม
จุดที่สามบ้านนางชนิสราบุญมีลูกสะใภ้ของนายปัญญวัฒน์บุญมีอดีตสสจังหวัดนครปฐม
จุดที่ สี่ สนามยิงปืนชูตติ้งกันครับ ของนายนนทวัฒน์เถาตะกู พี่เขยของนายไมตรีเนียแก้ว กำนันตำบลถนนขาด ลูกชายอดีตนายกอบจนครปฐม
จุดที่ห้าและหกบ้านของนายไมตรีเนี้ยแก้ว
จุดที่ เจ็ด บ้านของนายจุมพลพันมี คนสนิทของนักการเมืองใหญ่รายหนึ่งในจังหวัดนครปฐม
และจุดสุดท้ายเป็นบ้านของนางสาวชนันนิดามาลัยมาร
การตรวจค้นทั้งแปดจุดเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดของกลางได้หลายรายการ
ทั้งปืนพร้อมเครื่องกระสุน โพยหวย โพยพนันบอล ทองคำแท่ง น้ำหนักรวมกว่า หนึ่งพัน บาท

พร้อมควบคุมผู้ต้องหาห้าคนไปแจ้งข้อหาตามความผิดที่เกี่ยวข้อง
และเตรียมขยายผลตรวจสอบที่มาของทรัพย์สินที่ตรวจยึดได้ว่าครอบครองอย่างถูกต้องหรือไม่
การปราบปรามผู้มีอิทธิพลตามคำสั่งของคอสชเริ่มปฏิบัติการมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยวางแผนดำเนินการแบ่งเป็นสามช่วง
คือช่วง สอง เดือนแรกสำรวจข้อมูลกลุ่มผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศ
เดือนต่อมาเป็นการรวบรวมข้อมูลที่ได้มาพร้อมวางแผนปฏิบัติการ
และสองเดือนสุดท้ายเป็นการเข้าจู่โจมตรวจค้นกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพล
ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมา
จากการรวบรวมข้อมูลพบว่ามีกลุ่มผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศกว่า หกพัน ราย
ทั้งบุคคลทั่วไป ผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น ทหาร และตำรวจ
โดยแบ่งเป็น สิบหก ฐานความผิด เช่นนายทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ
การหัวประมูล การเรียกรับผลประโยชน์จากคิวรถจักรยานยนต์
เรียกรับผลประโยชน์จากสถานบริการและสถานประกอบการต่าง
การลักลอบขนสินค้าหนีภาษี น้ำมันเถื่อน และรับเคลียร์การนำเข้าสินค้าผิดกฎหมาย
ลักลอบจัดให้มีบ่อนการพนันหวยใต้ดินลักลอบค้าหญิงและเด็ก
ลักลอบนำคนเข้าออกและอยู่ในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย
ซึ่งกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่ประชาชนต้องการให้เจ้าหน้าที่กวาดล้างอย่างเร่งด่วนมากที่สุด

จะจัดการกับกลุ่มที่เกี่ยวข้องและพบความเชื่อมโยงในการกระทำผิดที่ชัดเจน
เพื่อป้องกันการฆ่าตัดตอนโดยจะไม่มีการเลือกปฏิบัติ
ไม่ว่าผู้กระทำผิดจะเป็นบุคคลใด
เพื่อให้สามารถปราบปรามปัญหาผู้มีอิทธิพลได้อย่างแท้จริง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน